ลงใต้ไปที่จังหวัดสงขลาค่ะ

ชาวเน็ตเขาแห่แล้วก็แห่แชร์แล้วก็ชื่นชมเยอะเลยนะคะ
แม่ค้าขายบาร์บีคิวเพิ่งเปิดร้านเป็นวันแรกครั้งแรก

จู่เห็นวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วล้มลงไป
อาการของวัยรุ่นคือชักเกร็งตาเหลือก
แม่ค้าไม่รีรอและรอรีนะคะ
จนหนุ่มวัยรุ่นคนนี้ฟื้นขึ้นมาค่ะ

มีสติขึ้นมาอ่านี่ไงอยากรู้ใช่ไหม

ซี่โครงหักไปทิ้มปอดนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ

เพราะว่าอาชีพหลักของเขาคือพยาบาล

แล้วก็ทำให้เห็นว่าสังคมเรายังน่าอยู่นะคะ
นี่คลิปนี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งค่ะ

แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวผ่านทางเฟซบุ๊คกันนะคะ
เราไปสืบเสาะหาตัวคุณผู้หญิงท่านนี้แล้วนะคะ
อยากประกาศชื่อดังเอาให้คนสงขลาและทั่วประเทศได้รู้จัก
คุณพยาบาลคนนี้ชื่อว่าคุณวิพาดาสาริน
อายุสามสิบสองปีเท่านั้นค่ะ
เธอเล่าบอกว่าในวันเกิดเหตุขณะที่เธอและแฟน
จะเปิดร้านขายบาร์บีคิวเป็นวันแรก
ปรากฏว่ามีคุณผู้ชายอายุยี่สิบกว่ายี่สิบต้น
ขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวแล้วจู่ก็ล้มลงกลางถนน
ไม่ได้ประสบอุบัติเหตุนะล้มลงกลางถนน
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็เริ่มมีอาการชักเกร็งตาเหลือก
แล้วก็หมดสติไปเธอตัดสินใจค่ะเข้าไปช่วยเหลือ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถช่วยชีวิตผู้ชายคนนี้ได้

ค่ะ เขาล้มเอง เออถามมอไซค์รับจ้างตรงเนี้ยค่ะเขาบอกว่าอยู่ๆก็คือ
เขาเกร็งแล้วก็ล้มลงเลย

เราก็หนูก็ตกใจแต่ว่าตอนแรกคิดว่า
คิดว่าคงหัวฟาดพื้นแล้วก็คงมีอาการทางประสาท
เป็นเหมือนเคสแรกที่เคยเจออะไรอย่างนี้ค่ะ
หลังจากนั้นก็ใครโทรเออหนูตะโกนเรียกให้เทศกิจตรงเนี้ยค่ะ
บอกว่าให้ช่วยโทรหนึ่งหกเก้าให้หน่อยตะโกน
มาแล้วก็พี่เขาเทศกิจเขาช่วยโทรให้แล้วก็ตรงนั้นก็คือแบบชาวบ้านเขาก็ช่วยกันแบบพยายามจะช่วยว่า
คุณวิพาดานำสกุลสาริน สวยภายนอกและสวยภายใน
จิตใจดีมากเลยนะคะคือบางคนเนี่ยคือธุระไม่ใช่ไง
เห็นแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็ปล่อยไปนะคะ
นี่เธอช่วยชีวิตคนคนหนึ่งเลยนะคะ
สิ่งที่เธออยากฝากบอกทุกคนในประเทศไทย
เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะสามารถช่วยช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย
ด้วยกันในอย่างที่มีสถานการณ์คับขันแบบนี้ด้วยนะคะ
ยังไงก็ตามอย่าลืมอุดหนุนบาร์บีคิวร้านเขาด้วยนะคะ
ใช่ น่าทาน